วันนี้ทหารและก็บรรดาญาติพี่น้องนะครับของบรรดาเหล่าทหารกล้า
ทำพิธีส่งร่างของนายทหารที่เสียชีวิตเนื่องจากประสบอุบัติเหตุ
ลิคอปเตอร์ตกบริเวณพื้นที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่
เชื่อทางศาสนาครับ ทหารจากมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม กองพลทหารราบที่ เจ็ด และ
กรมรบพิเศษที่ห้านะครับทำพิธีส่งร่างผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
เฮลิคอปเตอร์ตกที่ดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เมื่อ สาม
โลก ร่างของจ่าสิบตรีมงคลชัยรู้งานเคลื่อนไปบำเพ็ญกุศล
ที่วัดวังทองวรารามอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก โดยทั้ง
หมดมีทหารกองเกียรติยศญาติพี่น้องมารับศพกลับภูมิลำ
เนาบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ ขณะที่ร่าง
ของร้อยโทนวพัฒน์มณีโชติญาตินำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดดอน
ตูมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
ครับ และร่างของพลตรีนพพรเรือนจันทร์ บำเพ็ญกุศลที่วัด
ดอนขอนตาลอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เช่นเดิม โดยนาง
กันนิกาเรือนจันทร์นะครับภรรยาของพลตรีนพพรนั้น ได้มา

และกล่าวให้กำลังใจกับญาติของผู้เสียชีวิต
พร้อมกับเล่าช่วงที่สามีโทรศัพท์เข้ามา
ก่อนที่เฮลิคอปเตอร์นั้นจะประสบเหตุตกอีกด้วย

ส่วนบรรยากาศที่วัดดอนตูมนะครับ

ตั้งแถวรอรับร่างร้อยโทนวพัฒน์มณีโชติกลับบ้าน

นายสุวัสดิ์มณีโชติพ่อของร้อยโทนวพัฒน์นั้น
บอกว่าลูกชายเป็นคนเรียนเก่งเรียบร้อย
สอบเข้าทหารและเป็นนักบินได้ตามที่ตั้งใจเอาไว้
ดังนั้นลูกชายคนนี้ก็เป็นหนึ่งในความหวังของครอบครัว

แต่ก็ภูมิใจที่ลูกนั้นเสียสละเพื่อชาติ

จะมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม
และในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้

จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพครับ
เป็นคนยังไงบ้างอะคะที่ผ่านมาเนี่ย ดูแลพ่อแม่ดีไหม